ต้องขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับใครที่ถูกลอตเตอรี่งวดนี้นะคะ
งวดประจำวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
คุณเป็นส่วนน้อยค่ะที่ถูกลอตเตอรี่ ไม่คุณโชคดีมากค่ะ
มีถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะแล้วก็มีถูกรางวัลใหญ่ใหญ่หลายคนเลย
เดี๋ยวเราจะมาแสดงความยินดีกันจะดูก่อนว่างวดนี้ออกอะไรบ้าง
นี่นี่ค่ะรางวัลที่หนึ่งนะฮะสามหกเก้าเจ็ดหกห้านะฮะ
อ่าเลขหน้าสามตัวเก้าศูนย์หนึ่งกับสามห้าห้า
เลขท้ายสามตัวก็ห้าห้าหกกับหนึ่งหนึ่งสาม เลขท้ายสองตัวนี้สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ แต่ก็มีคนถูกค่ะ แปดแปด อ่า
ผมเสียดายไม่ได้กลับแปดแปด ไม่ได้กลับไปซื้อ จะกลับเป็นอะไร
แรกว่าตั้งใจว่าจะกลับไปซื้อกลับไม่ทัน อะก็ไม่เป็นไรงวดหน้าแล้วกัน
ทีนี้ค่ะมาดูคนโชคดีกันหน่อยครับเสียใหญ่เจ้าของกิจการร้านเบาะในเขตเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ สามสิบล้านบาทอะค่ะ โอ้โห
ก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะนายสิทธิชัยสิริวรเดชกุลหรือเสียจ๋อง
อายุห้าสิบสองครับโอ้โหคุยกับทีมข่าวด้วยความดีใจเลยบอกว่า
ตัวเขาเองกับเพื่อนเนี่ยถูกด้วยกันคือช่วยกันซื้อ
ถูกกับเพื่อนห้าคนเหรอ ใช่ค่ะต้องแบ่งเงินกันก็ดีนะที่เขาบอกกันอ๋อ อ๋อ
เพื่อนกี่คนเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็ต้องแบ่งเงินกันคนละหกล้านเขาบอกแบบนี้นะ
โอ้โหแล้วเสียเสียนั่งโซฟาได้แบบ สุดยอดมาก เสียจ๋องบอกว่า
ญานาคแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์ที่มีการบวงสวงประจำปี เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ระหว่างจัดงานเขาก็ซื้อ เพื่อนเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะคะ
อยู่โรงเรียนชุมชนเทศบาลตั้งแต่รุ่น๒๕๒๖ตั้งแต่ป๓ถึงป๖ตอนนี้เสียอายุ๕๒แล้ว
เป็นเพื่อนปสามมาคิดดูก็เขาก็นั่งกินข้าวกัน
ช่วงงานวันแรกก็บอกว่าเออมาเสี่ยงโชคกันดีกว่า
เพราะว่าพญาศรีสัตนคราชเคยให้โชคก็เลยควักเงินให้คนรู้จักไปซื้อให้
คนละร้อย ห้าใบห้าคน นี่ พอเปิดดูแล้วถูกรางวัลน่ะ อ๋ อ
แต่เสียเสียเขาเขาตรงไปตรงมานะถูกรางวัลปุ๊บโทรบอกเพื่อนนะ
โทรบอกเพื่อนอีกสี่คนเป็นดิฉันไม่รู้จะบอกหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะเสียบอกว่านอกจากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เลขท้ายสองตัวแปดแปดก็ถูกอะ

ทำไมอะทำไมดวงดีอย่างนี้อะ

เพื่อนห้าคนเนี่ยรางวัลที่หนึ่งก็แบ่งกันคนละหกล้าน
จะได้ไปต่อยอดทำธุรกิจ
ไปทำบุญเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลาน
ก็ถือเป็นปฏิหารขององค์พญานาค
ที่ให้โชคกับลูกหลานในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะคะ

นี่ฮะนางหมุดอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวบ้านตำบล

มาที่สพไทยเจริญ
ลงบันทึกประจำวันหลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
โดยบอกว่าปกติแล้วซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำนะฮะ
งวดหนึ่งเนี่ยซื้อประมาณยี่สิบใบ
งวดนี้ก็ตั้งใจอยากได้เลขท้ายสองตัว
คือหกห้าก็หาซื้อจากคนที่มาเร่ขายตามหมู่บ้าน
ปรากฏว่าหลังจากวันนี้ฟังประกาศ
รางวัลที่หนึ่งทางไทยรัฐทีวี ค่ะ

ได้สองใบสิบสองล้านตกใจดีใจมาก

รีบมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครับ
เป็นลมเลยไหมคะเมื่อกี้มีภาพเป็นลม เป็นลมเลยอะ
ก็จะเอาเงินไปทำบุญแล้วก็เก็บไว้ใช้จ่าย

ก็นักข่าวบอกกลิ่นยามองยาดมคลุ้งบ้านเลยอะคือเป็นลมเลยดีใจอะ
รางวัลนะคะนางวันนิดาล่าอ่อน
ยกกิ่งกาชาติอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ศึกษาดูงานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก

คณะของรองเจ้าเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปปลาว อืม
แล้วเขาก็บอกว่าคนไม่ได้ไปดูของล้ำค่าอะไรมากมายหรอก
แต่คนไปสนใจเจ้านกที่มันส่งเสียงเจ้ยแจ้วตลอดเวลา
นกตัวนี้มีชื่อว่าน้องหนู
พอเรียกน้องหนูทีไร
ก็จะบอกเลขใบ้หวยทุกครั้งจะส่งเสียงร้อง
เหรอ ใช่ลองฟังดูว่าเขาร้องเป็นเลขอะไร
หนูหวยออกอะไรหวย

แปด ถามจริงๆคุณฟังเป็นแปดแปดได้ไงอะ

พยายามฟังให้มันเป็นแปดแปด คือคือ
ถ้าถามน้องหนูอย่างนี้นะ มันถูกทุกงวดแหละ นี่ศูนย์ศูนย์

อะ ซีซี
เจอคนสวยหวยออกแปดแปด
ใช่เขาถูกกันเพียบเลย
ทั้งคณะเนี่ยที่เขาไปดูงานอะ

แต่นั่นคือภาพวันที่ไปดูงาน

วันนี้มีใครไปดูหรือยัง

ไม่ใช่เจ้ามือหวยมาเอาไปแล้ว
เดี๋ยวงวดหน้ารอฟังจะร้องเป็นเลขอะไรอีก